คุณผู้ชมค่ะยุคนี้สมัยนี้การมีของดีติดตัวเป็นสิ่งที่ดียิ่งคุณผู้ชม
อย่างหนุ่มเป้อารักษ์นี่บอกเลยนะคะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเพิ่งจะวนมาวงการสายมู
เพราะอะไรเดี๋ยวนี้เจอเป้อารักษ์ที่ไหนแขวนพระขุนแผนที่นั่นคุณผู้ชม
แวนติดตัวตลอดทุกที่ทุกเวลาเลยก็ว่าได้ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมดูแขวนติดตัวแบบนี้องค์ใหญ่
เดี๋ยวจะเล่าความพิเศษของสร้อยเส้นนี้และพระองค์นี้ให้ฟัง
อย่างน้องนัทเนี่ยบันเทิงไทยรัฐไปเจอพี่เป้ในงานแฟชั่นปังแบบนี้
เป้มาเต็มเลยพร้อมพระขุนแผนองค์นี้ใหญ่มากใหญ่บึ้ม
แล้วดูสายที่ห้อยอยู่ที่คอไม่ใช่โซ่ไม่ใช่สร้อยธรรมดาคุณรู้ไหม
นี่แบรนด์หลุยวิตตอง ไม่ธรรมดา
เรียกว่าพี่เป้มาลุคนี้อย่างเท่เลยค่ะ
ทำให้เห็นเลยว่าพระเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะที่จะเป็นคุณลุงคุณตา
ไม่ใช่ว่าจะต้องห้อยกับสร้อยทองให้ดูมีอายุ
หยิบมาใส่กับแฟชั่นสร้อยเก๋ก็เท่ไม่แพ้ใคร
พี่เป้ลุคนี้บอกเลยว่ากล้าวใจไวโจมากค่ะพี่ขา
ซึ่งพี่เป้นะบอกกับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐของเราว่า
จริงเนี่ยตัวเองใส่พระเครื่องไม่ได้หมายถึงมูเตลูอย่างเดียวเสมอไป
ใส่เพื่อความสบายใจก็ได้แล้วมองว่าพระเครื่องกับเรื่องแฟชั่นเนี่ยมันไปด้วยกันได้จริงนะ
ถ้าเรานำเสนอให้ถูกจุดอุ๊ยมันก็จริงนะ
ลองไปฟังพี่เป้กันดูหน่อยค่ะ
บางอย่างแฟชั่นบางอย่างของพุทธศาสนา
หรือว่าลวดลายที่เราเป็นสำหรับเมืองไทยอย่างเดียวครับ
ความจริงแล้วคนแรกที่ผมเห็นจริงแล้ว

พี่เวียร์ไทเทเนียมใส่ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่นิวยอร์ก

แล้วผมเห็นเวย์ไทเทเนียมในตอนนั้นน่ะ

ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเท่ครับ

กำไลข้อมือของลงนมบอยลงตัวเดิมครับก็สวยเหมือนเดิม
ข้างในก็อัคระจริงจังครับแต่ว่าเราไม่ได้
คิดว่าจะต้อง ใส่แล้วจะต้องมีโชคลาภอะไรพิเศษนะฮะแต่ว่าก็
ทำให้เรา มั่นใจมากขึ้น เขาใส่แล้วเท่นะ โอ้เขาใส่แล้วเท่นะ
ต้องบอกเลยนะว่าถึงจะบอกว่าไม่ใช่สายมูตัวจริง
แต่ดูแบบนี้ทั้งตัวเลยต้องบอกว่าเป็นสาย
ตัวจริงเสียงจริงแล้วของดีแบบนี้เนี่ยมีไว้ไม่เสียหายอะไรหรอก
ส่วนเรื่องหัวใจคุณผู้ชมค่ะตอนนี้โสดแล้วนะคะ
อย่างที่รู้รู้กันนะเอาจริงเรายังเห็นอดีตหวานใจเขามีเรียมเนี่ย
คอมเมนต์ในรูปภาพดูแล้วยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ต้องตัดขาดอะไรกันเลย
คือเขายังเป็นเพื่อนกันได้แม้แต่วันที่เราไปสัมภาษณ์พี่เป้เนี่ย
เป้ยังบอกด้วยนะว่าวันนี้ถือว่ามาให้กำลังใจมีเรียมเดินแบบด้วย
คือเขาจบกันด้วยดีเพราะมิวเรมเคยให้สัมภาษณ์ว่า
คบกันเขาก็รักกันตอนเลิกกันเขาก็เลิกกันด้วยความรัก
เดี๋ยวให้พี่เป้เขารีวิวชีวิตคนโสดให้ฟังกันหน่อยค่ะ
โสดก็สบายครับ แต่วันนี้ก็มาดูมิเรียมนะฮะ

เข้าใจกันว่ามันเป็นต้องเป็นแบบนี้แหละ

ก็รู้สึกแบบเป็นห่วงตลอดเหมือนเดิมครับ
ก็อยากลองดูว่าไม่ต้องมีความรับผิดชอบมันเป็นยังไงครับ

ไม่ว่าจะโสดหรือจะไม่โสดแต่ว่า
แค่น่าจะอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้
นี่แหละถึงแม้ว่าจะเคยรักกัน
ปัจจุบันนี้ก็ยังรักอยู่แค่เปลี่ยนสถานะ
จากแฟนมาเป็นเพื่อนกันมันก็เป็นไปได้คุณผู้ชมค่ะ

พอยังเรื่องความรักอะ

เออเดี๋ยวมีคนเสียน้ำตา ไม่ต้อง ขยี้เอ อเอาคุณผู้ชม